ท่านผู้ชมครับมาดูการแกะรอยติดตามตัวคนร้ายหน่อยนะครับ
มีคนร้ายบุกเข้าไปในร้านที่เขารับซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

กล้องวงจรปิดนี่ก็บันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
คนร้ายใช้ผ้าปิดบังใบหน้าเข้ามาในร้านนะฮะ
เป็นร้านขายหนังสือแล้วก็รับขึ้นเงินรางวัลด้วยนะครับรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อยู่ในตลาดอุดมศุกร์ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อตีสามนะฮะของวันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับ
คนร้ายเข้ามาสองคนเอามีดมางัดลิ้นชักโต๊ะแล้วก็เอาทรัพย์สินไป
ซึ่งทรัพย์สินในโต๊ะเนี่ยมีสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัล
งวดหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาพันกว่าฉบับ
เขาเป็นเจ้ารับซื้อรายใหญ่นะฮะ เนี่ยฮะ ค่ะ
อันนี้คือมีคนมาขึ้นเงินรางวัลเท่ากับว่าทางร้านเขาก็ให้เงินไปแล้ว

เดี๋ยวเขาไปขึ้นกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกทีหนึ่ง

ที่ตรงนี้ลิ้นชักนี้โต๊ะนี้อะไรอย่างนี้

สดก็มีอยู่นะครับสี่แสนกว่าบาทนะครับรวมรวมแล้วเนี่ยถ้ารวมกับมูลค่าของสลากที่เขารับขึ้นเงินเอาไว้ด้วยนะก็เกือบห้าล้าน
ใช้เวลาก่อเหตุอยู่เจ็ดแปดนาทีนะครับแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจสพกบินบุรีแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับวันนี้
เก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ต่าง
เพื่อจะตามหาตัวคนร้ายนะครับ
เรื่องต้นคาดว่าคนร้ายต้องรู้ความเคลื่อนไหวของร้านและเจ้าของร้านเป็นอย่างดี
นายนางประพาสิริหงสมดีอายุสี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้านบอกว่า
กับสามีได้เตรียมสลากที่คนเอามาขึ้นรางวัลเอาไว้
มาคัดแยกแต่ละรางวัลเอาไว้
แบ่งรัฐบาลวันนี้เปิดมาวันจันทร์เนี่ย

ปกติทุกครั้งเนี่ยจะเก็บขึ้นข้างบนบ้านด้วย
แต่ว่างวดนี้โอ้โหคนมาขึ้นรางวัลเยอะกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา

พนักงานที่ร้านโทรมาแจ้งว่าร้านถูกงัด
โอ้โหมาถึงอึ้งเลย ทำอะไรไม่ถูกเลย
ตั้งสติอยู่พักหนึ่งไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็เห็นภาพอย่างที่ท่านเห็นคนร้ายมาสองคน
ครั้งแรกคนร้ายเข้ามาที่หน้าร้าน
ประมาณตีสองมันจะเข้าสู่ยี่สิบตุลาคม

หมุนกล้องวงจรปิดหน้าร้านขึ้นข้างบนก่อน

จากนั้นคนร้ายกลับมาอีกครั้งคือตีสาม

เอามาตัดที่ล็อกกุญแจประตูม้วนหน้าร้าน
แล้วก็เปิดสูงขึ้นประมาณสามสิบเซนติเมตร

คนร้ายก็เลยมาเปิดช่องกระจกเลื่อนที่อยู่หน้าร้าน
ซึ่งโอ้โหโชคร้ายจริง

คนร้ายก็ลอดผ่านช่องกระจกเข้ามาข้างใน
มาใช้มีดอิโต้งัดลิ้นชัก
ค้นลิ้นชักแล้วก็เอาทรัพย์สินไป
ก็ได้ไปทั้งเงินสดนะฮะสี่แสนกว่าบาท
แล้วก็สลากที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ทั้งตัวหน้าตัวหลังรางวัลที่สองรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้าอีกเนี่ยนะครับ แล้วคนร้ายก็ออกไปทางประตูหน้าร้าน
เจ้าของร้านบอกว่าคนร้ายต้องเป็นคนที่เคยเข้ามาที่ร้าน
เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยเหมือนรู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหน

เพราะวันหนึ่งก็มีคนเข้าออกที่ร้านเนี่ยร้อยกว่าคน
เจ้าของร้านบอกว่าคือยังไงเนี่ยขอให้เอาสลากที่ถูกรางวัลเนี่ยมาคืนก็แล้วกัน
ยังไงคุณก็เอาไปขึ้นเงินไม่ได้เพราะว่าหลังเกิดเหตุสามีไปแจ้งอายัดไว้แล้ว ใช่
วันอาทิตย์ตอนเช้ามืดใช่ไหมเกิดเหตุเขาก็แจ้งอายัดแล้ว
วันจันทร์เนี่ยวันทำการของสำนักงานสลากเนี่ยยังไงคุณก็ไปขึ้นไม่ได้
เอามาคืนเถอะส่วนเงินสดสี่แสนกว่าบาทเจ้าของร้านบอกว่าก็คงต้องแล้วแต่บุญแต่กรรม
เอามาคืนเถอะส่วนเงินสดสี่แสนกว่าบาทเจ้าของร้านบอกว่าก็คงต้องแล้วแต่บุญแต่กรรม
รวมรวมกันเลยค่ะ จะเป็นตั้งแต่เลขท้ายสองตัวเลขหลักหน้าหลักท้ายรางวัลที่ห้ารางวัลที่สี่รางวัลที่สอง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

พอเป็นช่องขนาดนี้หนูก็โทรหาน้องผู้ชายว่าใครมาเปิดร้าน
น้องก็บอกว่าผมก็ปิดอยู่นะพี่มันเปิดแบบไหน

พอส่งให้น้องเสร็จหนูก็บอกว่างั้นเดี๋ยวไปเอาหนังสือพิมพ์ก่อน
แล้วเดี๋ยวเพราะเราต้องไปเอาหนังสือพิมพ์ที่ตลาดกวี

ไปเอาหนังสือพิมพ์กลับมาพอกลับมาถึงร้านน้องก็บอกว่าร้านโดนงัด วันนี้ทาง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี
ก็ไปติดตามคดีที่สพกบินบุรีเลยนะฮะ
ก็เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
รวมทั้งพนักงานร้านที่มาถึงคนแรกแล้วก็เห็นเหตุการณ์นะนะในช่วงที่ถูกงัดเนี่ยนะครับ
สพกบินบุรีก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ต่าง
ไปเจอกล้องวงจรปิดได้สี่จุดนะครับอ่าคาดว่าจะเป็นคนร้าย
อ่า เพราะว่าเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงก่อเหตุ
เฉพาะกล้องวงจรปิดที่ตลาดอุดมศุกร์ ใกล้กับห้องน้ำ
มีภาพชายต้องสงสัยเดินจากจุดนี้ไปที่ร้านชาตรี
แล้วก็ไปดันกล้องที่หน้าร้านขึ้นข้างบนอืมอ่า
ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเร่งขยายผลสืบสวนหาตัวคนร้ายต่อไป ค่ะ